อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแห่งความหวังเรื่องของโชคลาภกันแล้ว
ช่วงนี้เรามีมามาฝากหน่อยแล้วกัน อืม ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าที่นี่นะคะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนที่อยู่ในห้องกระจกติดแอร์
แห่งแรกและแห่งเดียวในจังหวัดอ่างทอง พาคุณผู้ชมไปเจอกับแม่แก้วเรือนทองค่ะ
ครับ ตะเคียนแม่แก้วเรือนทองนี่อายุเจ็ดร้อยปีแล้ว ขนาดสองคนโอบ ยาว สิบสองจุดห้า เมตรค่ะ
แม่แก้วเรือนทองเนี่ยอยู่ในห้องกระจกติดแอร์เย็นฉ่ำที่สวนป่าบ้านเสาห้า
ตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญนะคะชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า
ไปเจอตะเคียนต้นนี้อยู่กลางบ่อทรายก็เลยร่วมกันอัญเชิญมาไว้ที่สวนป่าบ้านเสาห้า
ชาวบ้านเนี่ยมาขอเลขเด็ดเขาบอกว่าได้โชคลาภกันไปเยอะแยะเลย
ถูกติดต่อกันก็หลายงวดเลยอยากตอบแทนแม่แก้วเรือนทองให้ได้อยู่อย่างสุขสบาย
วิธีการก็คือระดมเงินการสร้างห้องกระจกกว้าง แปด เมตร ยาว สิบห้า เมตร
ฉันต้องอ่านความกว้างยาวห้องด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็ติดแอร์ให้
ซึ่งนอกจากเรื่องโชคลาภแล้วเนี่ยเขาบอกว่าแม่แก้วเรือนทองยังให้เรื่องหน้าที่การงานด้วย
ชาวบ้านในท้องถิ่นเขาก็มักจะแวะเวียนกันมาคล้องพวงมาลัยปิดทองผูกผ้าสีเป็นประจำค่ะ
ส่วนคนต่างถิ่นที่รู้ข่าวจากโซเชียลก็แวะเวียนมาขอโชคลาภโรยแป้งส่องขันน้ำมนต์กันไม่ขาดสายด้วยเหมือนกัน